คุณผู้ชมฮะเราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศวันพระใหญ่
วันนี้วันอาสานหบูชาในหลายจังหวัดนะครับ
พาคุณผู้ชมไปที่พระนครสิทธิยาก่อนเมืองกรุงเก่า

ที่วัดท่ากาบร้องมีการร่วมทำบุญตักบาทตั้งแต่เช้านะครับ
ซึ่งเป็นการตักบาดเข้าสารอาหารแห้ง
และปัจจัยทัยธรรมต่างในวันอสานหบูชา
สืบสารประเพณีอนุรักษ์ขนบธรรมเนียม
ประเพณีที่งดงามของชาวพุทธ
พระพิพัฒนาศาสนกิจวิธานท่านเจ้าอาวาสวัดท่ากาบร้อง
ได้เปิดเผยนะครับว่าวัดท่ากาบร้อง
ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา
โดยมีประชาชนและนักท่องเที่ยวมาทำบุญแล้วก็ไหว้พระขอพร
พระพุทธรัตนมงคลหรือว่าหลวงพ่อยิ้มนะครับ
พระประธานในอุโบสถสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ในช่วงเย็นก็จะมีพิธีเวียนเทียนแล้วก็แสดงพระธรรมเทศนาด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูอีกที่หนึ่งที่สระบุรี
ก็ที่นี่เขาจัดงานใหญ่เหมือนกันนะครับ

มีขบวนแห่เทียนพรรษาพระราชทาน
พร้อมกับขบวนแห่พยุหะยาตรา
ขบวนเจ้าเมืองขบวนรถบุพชาติ
ขบวนวัฒนธรรมขบวนอัตลักษณ์ประเพณีและขบวนชาติภัณฑ์นะครับ
จัดยิ่งใหญ่คุณดูสิยิ่งใหญ่เพราะมีช้างนะ
แล้วทำเป็นช้างเผือกแบบนี้หลายเชือกหลายตัวนะครับ
เริ่มตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ที่จัดงานกันแล้วนะครับ
จนถึงวันที่สองสิงหาคมนี้
เพื่อสืบสารประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของจังหวัดสระบุรี
ก็มีประชาชนไปร่วมพิธีจำนวนมากนะครับ
ส่วนนี้ฮะดอกข้าวพรรษาซึ่งเป็นดอกไม้นะครับ
ที่ขึ้นตามไหล่เขามีเฉพาะในช่วงเข้าพรรษา
ลักษณะคล้ายต้นกระชายหรือว่าต้นขมิ้น
มีดอกสีเหลืองหรือออกสีขาวนะครับ
พระพิสุจะเดินขึ้นบันไดจะนำดอกเข้าพรรษา

ส่วนชาวบ้านก็จะนำขันใส่น้ำลอยด้วยดอกพิกุล
นั่งรออยู่ตรงขั้นบันไดนะครับ
แล้วก็คอยล้างเท้าให้แก่พระพิสุ
ก็ถือว่าเป็นความเชื่อจะเป็นการชำระบาปให้หมดสิ้นไปนะครับ
เป็นงานใหญ่ที่สระบุรีนะฮะ ค่ะไปต่อกันที่เขตเทศบาลเมืองสุรินทร์กันหน่อยนะคะ

ภักดีศรีนรงจางวางที่ถนนกรุงศรีนอกค่ะ นี่ก็งานใหญ่เหมือนกัน
ช้างนะ ใช่ค่ะขบวนช้างมาอีกแล้วนะคะ

ทำพิธีทำบุญตักบาทกันบนหลังช้างนะคะ
ก็เขาบอกว่านี่คือจัดขึ้นแห่งเดียวในโลกเท่านั้น
มีพระเถระชั้นผู้ใหญ่แล้วก็พระสงฆ์เจ็ดสิบเอ็ดรูปค่ะ

แล้วเดินออกรับบินทบาทจากประชาชนและนักท่องเที่ยว
ที่อยู่บนอัธจันทร์สี่ซุ้มด้วยกันนะคะ
ช้างจะเดินสับเปลี่ยนหมุนเวียนหลายรอบค่ะ
เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ตักบาทกันอย่างทั่วถึง
แล้วก็ขอพรกันนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคล
เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์ด้วย
ประชาชนนักท่องเที่ยวเนี่ยก็มีการบริจักษ์เงินทำบุญกับช้าง
อาหารช้างถ่ายรูปคู่กับช้างอย่างใกล้ชิดค่ะ
แล้วก็แต่งสีสันให้ช้างสวยงามมากนะครับ
ใช่เพราะว่าช้างก็เป็นสัตว์มงคลที่อยู่คู่กับบ้านเรามานานแล้วด้วยค่ะ
ใช่นะครับส่วนนี้ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะครับ
ที่นครราชศรีมาโคราชนะฮะ
บรรยากาศของการแห่เทียนพรรษาในเขตเทศบาลตำบลพิมาย
คุณดูสิขบวนเทียนพรรษาเนี่ยงดงามมากนะครับ
ก็จากห้าคุ้มวัดดังนะฮะได้มีการจัดขบวนเทียนพรรษา
งามอลังการส่วนใหญ่เน้นการบอกเล่าเรื่องราว
เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาและก็พุทธประวัตินะครับ
มีประชาชนและนักท่องเที่ยวแห่ชมขบวนเทียนพรรษาจำนวนมาก
บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักนะครับ
เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลพิมายได้จัดเตรียมแผ่นเทียนสิบสองราศี
ให้ประชาชนนำไปหล่อเทียน
ร่วมสืบสารขนบธรรมเนียมประเพณีแห่เทียนพรรษา
สืบทอดต่อกันมายาวนานนะครับ
โดยขบวนเทียนพรรษาก็จะมีการจอดโชว์ที่ลานพรมทัศน์นะครับ
ก่อนจะเคลื่อนไปลานอนุสาวรีเท้าสุระนาบรี
เพื่อร่วมขบวนแห่แสงเทียนแห่งศรัทธาแห่เทียนพรรษาเมืองโคราช
แล้วก็มีการประกวดขบวนเทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อย
ในวันพรุ่งนี้ สอง สิงหาคม ซึ่งตรงกับวันเข้าพรรษาด้วยนะครับ